กว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
โดยเฉพาะยามที่ธุรกิจร้านอาหารต้องซดวิกฤตต้มยำกุ้ง
ก็เป็นปีแรกและปีเดียวในการทำธุรกิจ
มา สี่สิบสาม ปีที่เราขาดทุน
เราก็ดูว่าเราควรจะทำยังไง
ที่จะช่วยเหลือทุกคนด้วยในในระบบ

เพราะโดนกันทั่วหน้าเราก็ใช้หลักว่าเราครบรอบ ยี่สิบห้า ปี
เราก็มีมีว่าทุกวันพุธเราลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
พบกับเคล็ดลับการบริหารธุรกิจร้านอาหาร
ที่ใครๆก็อยากทำแต่จะทำอย่างไรให้สำเร็จ
ติดตามในถอดสูตรไทยรัฐนิวส์โชว์วันอาทิตย์นี้